มาถึงข่าวใหญ่หลายคนน่าจะตามกันอยู่คุณผู้ชมฮะกับกรณีอุ้มอุ้มชาวจีนซึ่งมีหมายจับอยู่ที่จีนนะ
แล้วมาเรียกค่าไถ่เกือบสี่ล้านบาทคุณผู้ชมฮะแล้วตอนนี้รู้ตัวคนก่อเหตุทั้งหมดแล้วและตามรวบได้หมด
นี่คือวงจรปิดเมื่อคืนวันศุกร์ที่แล้วครับ สิบสี่ เมษายน จะเห็นว่าผู้ชายสองคนเนี่ยเหมือนลากลากลากลากถูๆรถเข็นที่มีกล่องขนาดใหญ่ออกมาจากห้องพักบนชั้น สิบเจ็ด ของคอนโดหรูย่านสาทรครับ ค่ะ
ในกล่องนั้นมีในหวังชายชาวจีนที่โดนอุ้มมาแล้วก็จับมัดมือมัดเท้าไพร่หลังไว้ครับ ยัง ไม่ตายยังมีชีวิตอยู่ในหวังเนี่ยยังมีชีวิตอยู่คุณผู้ชมฮะ ตัดมาจาก ยังไม่ตายนะ ในหวังยังอยู่ในกล่อง ค่ะ
มุมเดิมนะ ไม่มุม นี้จะเห็นว่าฝากล่องมัน พะเงิดขึ้นมา นี่นี่ นี่นี่เพราะว่าเขาก็ต้องพยายามที่จะแบบพยายามที่จะออกมาจากกล่องนี้ แต่ว่าหนึ่งในคนก่อเหตุเอามือดันลงไปครับ
แล้วก็ลงลิฟต์กันมา ลงลิฟต์ไปตรงลานจอดรถ อันนี้ตัดภาพไปที่ลานจอดรถนะคุณผู้ชมจะเห็นว่านี่ฮะเข็นมาละเข็นมาละ เขาเข็นกันสองคนนะแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูมันมีอะไรร่วงมา เนี่ย มัน มีสิ่งของอะไรสักอย่างร่วงลงมาจากไอ้รถเข็นที่เขาเข็นกันอยู่เนี่ย หนึ่งในนั้นก็เลยย้อนกลับมามาเก็บของไปแล้วก็ตรงไปที่
ป้ายแดงเลยนะอีกคันจอดข้างๆกันเนี่ยคุณผู้ชมนี่นี่คันนี้ฮะ เชื่อว่า กล่องที่มีร่างของนายหวังเนี่ยอยู่ในรถเบนซ์คันนี้ครับ แล้วก็พา
หวังเนี่ยไปกักขังไว้ที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีริขันธ์หนึ่งคืน
มีทั้งข่มขู่แล้วก็ซ้อมและทั้งทรมาน
ก่อนจะวีดีโอคอลหาเพื่อนชาวจีนครับแล้วก็บอกว่า
บอกเพื่อนชาวจีนของนายหวังเนี่ยนะอย่าแจ้งความใช่นะ
แล้วบังคับให้โอนเงินเข้าบัญชีของคนร้ายชื่อในกบเนี่ยสองครั้ง
ในกบก็คือคนที่ใส่หมวกแก๊ปในวงจรปิดเมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็น
ให้โอนมาสองล้านเก้าแสนบาทสองครั้งนะ
และโอนครั้งที่สามให้กับผู้หญิงอีกคนชื่อนางสาวตาอีกหนึ่งล้านสามหมื่นบาท
รวมทั้งหมดสามครั้งเป็นเงิน สามล้านเก้าแสนสามหมื่น บาท
ตำรวจเนี่ยไปอายัดเงินจำนวนนั้นไว้ได้สองล้านสามแสนบาทครับ
ภายหลัง กลุ่มที่ก่อเหตุมีการนัดว่าจะปล่อยตัวในหวังให้กับเพื่อนชาวจีน ค่ะ
ตำรวจสืบสวนนครบาลพบว่า ผู้ร่วมขบวนการทั้งหมดมีหกคนครับ
ตำรวจไปจับมาได้ก่อนสองนะ สองคนคือในกบอายุ ยี่สิบเจ็ด และในจูนอายุ ยี่สิบสี่ ปี ค่ะ
ยังเหลืออีกสี่คนใช่ไหมหลบหนีอยู่ตอนนั้น
คนคือในโจในโจคือคนผมยาวแล้วก็มัดผมที่เห็นในกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่

แล้วมีนางสาวน้ำเพชรอายุยี่สิบสี่ปี

แล้วคุณน้ำเพชรเนี่ยคุณผู้ชมมีข้อมูลว่าเป็นอดีตผู้สมัครมิสแกรนด์ด้วยใช่ไหม
ใช่เป็นอดีตผู้สมัครมิสแกรนด์สุพรรณบุรีปี สองพันยี่สิบ ค่ะ
แล้วก็มีอีกหนึ่งคนที่เป็นหนึ่งในผู้ต้องหาคือนางสาวตาที่รับโอนเงินไปหนึ่งล้านสามหมื่นบาทในการโอนครั้งที่สามนั่นเองคุณผู้ชม
นายกบครับผู้ต้องหาก็สารภาพว่า ถูกบอสหรือว่าในกายเนี่ยซึ่งเป็นกิ๊กใหม่ของน้ำเพชรจ้างให้มาก่อเหตุ
แต่พอไปถามกบ กบกบได้ค่าจ้างเท่าไหร่กบไม่บอกครับ แล้วก็ไม่ได้บอกด้วยว่าทำไมถึงตัดสินใจมาร่วมก่อเหตุครั้งนี้ อืม
โดยเจ้าตัวกับนายโจเนี่ยร่วมกันจับในหวังลงไปนอนในกล่องพลาสติกที่ซื้อมาอยู่ในลักษณะท่าทางนอนตะแคง
งอขาแล้วก็มัดเท้ามัดมือไพร่หลังไว้ครับ
ขณะที่ในหวังตอนที่พาในหวังไปหัวหินก็มีการเปิดฝากล่องไว้นะ ให้หายใจได้ ให้หายใจ
ราวกับว่าไม่ได้ตั้งใจประสงค์เอาชีวิตนะคุณผู้ชมฮะ

อันนี้ที่ในกบหนึ่งในผู้ต้องหาเขาอ้างนะบอกว่า
ในหวังชาวจีนเนี่ยยังมีสติรู้ตัวตลอดเวลา

ไม่ได้ทำร้ายในหวังเลยนะ
ทีนี้คุณผู้ชมตอนแรกที่บอกว่าจับได้สองใช่ไหม
แล้วเมื่อคืนสี่ทุ่มก็จับได้เพิ่มค่ะ
ตำรวจจับกลุ่มนางสาวตาอายุ ยี่สิบแปด ปีที่ลานจอดรถหลังสภ.หัวหิน
จับในโจอายุ สามสิบ ปีได้ที่บ้านที่อำเภอคลองหลวงที่ปฐุม
แล้วอีกสองคนนั่นคือน้ำเพชรกับบอสที่เขาเป็นกิ๊กกัน
คนนี้ไปจับได้ที่ห้องพักที่ทองหล่อมีของกลางเป็นบีเอ็มคันที่ก่อเหตุนี่แหละค่ะ
ตำรวจก็ต้องแยกสอบน้ำเพชรกับในบอส
แล้วก็ส่งตัวให้กับพนักงานสอบสวนสพลุมพินีนำมาสอบขยายผลต่อ
ทีนี้น้ำเพชรเนี่ยก็ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่นะว่า
คบหากับหวังคนที่โดนจับไปเรียกค่าไถ่เนี่ยนะคะ
คบกันปีนึงแล้วก็เลิกกันไปสามเดือนหลังจากนั้นกลับมาคบใหม่
ตลอดเวลาที่คบกันเนี่ยนะในหวังเนี่ยให้เงินเลี้ยงดูน้ำเพชรเนี่ยเดือนละแสน
แล้วน้ำเพชรก็ไปเป็นกิ๊กกับบอสก็คือครบซ้อนแหละ
ทีนี้พอรู้ว่าหวังมีตังค์เยอะเป็นคนที่มีหมายจับจากทางการจีนคดีช่อโกงด้วยไง
ทีนี้ก็เลยวางแผนกันกับบอสจะร่วมกันอุ้มหวังรีดทรัพย์
แล้วรู้ด้วยว่าหวังคงไม่บอกตำรวจแน่นอนเพราะว่าตัวเองก็มีหมายจับอยู่ที่จีนไง
พอได้ตังค์มาปั๊บนะกดเงินออกมาล้านหกแล้วก็มาให้กับเพื่อนร่วมขบวนการทั้งหมดแล้วอะค่ะ
ล่าสุดเลยครับคุณผู้ชมวันนี้ตอนเก้าโมงครึ่งเนี่ย
ที่สนลุมพินีทางผู้กำกับสนลุมพินีครับพันตำรวจเอกนิมิตรนูโพนทองก็บอกว่า
ผู้ต้องหาที่จับได้ทั้งหกคนให้การเพียงว่าเป็นบุคคลตามหมายจับ
แต่ยังไม่ได้ให้การเกี่ยวกับพฤติการในคดีครับ ค่ะ
แต่เห็นท่านผู้กำกับเนี่ยท่านบอกว่ามีผู้ต้องหาบางคนยอมรับนะว่ามีส่วนร่วมประชุมวางแผนกันในการก่อเหตุครั้งนี้
ส่วนคุณน้ำเพชรหรือนางสาวเพชรละดายังไม่ให้การใดครับ
แต่ยืนยันว่าตำรวจมีหลักฐานมัดตัวแน่นเลยสารจึงออกหมายจับ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับผู้ต้องหาในความผิดฐานร่วมกันปล้นทรัพย์และความผิดตามพระราชบัญญัติคอมคอมพิวเตอร์นะครับ

วันนี้ครับตำรวจจะนำตัวในกบซึ่งถูกจับเป็นคนแรกเนี่ยไปขออำนาจศาลฝากขังก่อนครับส่วนผู้ต้องหาอีกห้าคนยังอยู่ระหว่างการสอบสวนขยายผลเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวจะคุมตัวไปขอฝากขังเพิ่มในภายหลัง

คุณผู้ชมหลังได้รับการปล่อยตัวเป็นอิสระ
ตอนนี้เนี่ยถูกกักตัวไว้ที่ตมครับ

ครับ อืม แล้วเรื่องของคุณน้ำเพชรด้วยนะ

เพื่อนทั้งครอบครัวทั้งทนายความครับก็ไปเยี่ยมคุณน้ำเพชร
เพื่อนของคุณน้ำเพชรเนี่ยเขาอ้างว่าไม่เชื่อนะว่าน้ำเพชรจะมาก่อเหตุ
เพราะว่าตอนสิบเก้านาฬิกาของวันที่สิบสี่เมษายน
ซึ่งเป็นวันที่เราเปิดวงจรปิดให้ดูนั่นน่ะคุณผู้ชมฮะ
เพื่อนของคุณน้ำเพชรบอกว่าตอนนั้นน้ำเพชรกับเพื่อนไปเที่ยวที่สยาม
แล้วก็แยกย้ายกันกลับคอนโดจนกระทั่งตีหนึ่งห้าสิบนาที
น้ำเพชรก็โทรมาบอกบอกว่าเพื่อนของหวังน่ะโทรมาหาน้ำเพชร

ซึ่งน้ำเพชรได้บอกไปว่าคุยกับในหวังในช่วงเย็นวันที่สิบสี่เมษายน
โดยในหวังบอกว่าจะไปเที่ยวพัทยาจากนั้นตอนตีสองสามสิบนาที
น้ำเพชรก็บอกว่าในหวังโทรมาบอกว่าถึงพัทยาแล้วอยู่กับเพื่อนเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วง
เธอก็เลยแยกย้ายจากนางสาวน้ำเพชร
กระทั่งรุ่งเช้าวันต่อมาไม่สามารถจะติดต่อในหวังได้อีก
ก็เลยไปแจ้งความคนหายที่สอนอลุมพินี
แต่ตอนนั้นตำรวจไม่รับแจ้งเพราะว่าในหวังยังหายตัวไปไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง
ส่วนเรื่องของในบอสเนี่ยคุณผู้ชมหนึ่งในคนก่อเหตุนะ

เพื่อนของน้ำเพชรบอกว่าบอสน่าจะหึงหวง
เพราะน้ำเพชรไปคบกับนายหวังอีกรอบนึง
แล้วก็เชื่อว่าบอสมีปัญหาเรื่องการเงิน
นี่แหละอาจจะเป็นแรงจูงใจในการก่อเหตุครับ ว่าถ้าถ้าเขาพูดว่าน้องสมรู้ร่วมคิดก็อยากให้เขาพูด จากความจริงอะค่ะแบบไม่ใช่โบยความผิด ให้น้อง แล้วแล้วตอนนี้สังคมโจมตีแค่น้องอะคือในโซเชียลมีแต่รูปน้องเต็มไปหมด คุณผู้ชมข่าวนี้เนี่ยที่เราบอกว่า
น้ำเพชรเพชรลดา นี่ต้องย้ำนะ เพราะอะไรรู้ไหมคือนางงามที่ชื่อน้ำเพชรเนี่ยก็มี แล้วเธอก็บอกว่าเธอได้รับผลกระทบเหมือนกันอ่าใช่
ขอดูโพสต์ของคุณน้ำเพชรคุณน้ำเพชรตียภาหน่อยค่ะ
นี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้คุณน้ำเพชรตียภาเนี่ย
โพสต์แบบนี้บอกว่าโอ๊ยไปกันใหญ่แล้ว
นางงามน้ำเพชรที่อุ้มคนจีนเรียกค่าไถ่ไม่ใช่หนูค่ะ
หนูชื่อน้ำเพชรตียภาไม่ใช่น้ำเพชรเพชรละดาคนละคนค่ะ
หนูมีมงตำแหน่งระดับตัวแทนประเทศไทยไม่ใช่นางงามจังหวัด
เพราะฉะนั้นจะมาลงที่น้ำเพชรนี้ไม่ได้แก้ข่าวด่วน
โอ้แล้วก็มีไปตอบคอมเมนต์ด้วยนะบอกว่าจะบ้าตายรายนาที
อันนี้เราก็ชี้แจงให้เพราะว่าคนชื่อน้ำเพชรอาจจะเหมือนกัน
คนเข้าใจว่าสรุปน้ำเพชรไหนกันแน่
นี่คือ ถูกต้องค่ะไม่ เกี่ยวกับข่าวทุนจีนนะ อ่าอันนี้บอกให้รู้นะคะอันนี้คือคุณน้ำเพชรตียาภานะอ่า ครับ ครับ